แหวนแหวนปวริสาเพ็ญชา
ผู้ชายในชีวิตที่จะต้องเข้ามาหานาง

จะต้องผู้ชายจะต้อง ประมาณไหน

หรือแหวนนะให้ระวังอุบัติเหตุทางเครื่องบิน
ตอนนั้นเนี่ยเหมือนหอระบบการบิน

แล้วเครื่องบินเนี่ยมันกำลังจะประสานหน้าแบบ
มันกำลังจะชนกันกลางอากาศ

เราเป็นคนขี้ เบื่อ มันกรุ้มกริ่มมันดูกรุ้มกริ่มใช่ไหม
แล้วก็เรารู้สึกว่าผู้ชายเจ้าชู้เขามีเสน่ห์

ดวงชะตาแบบนี้ถ้าเกิดใครจะเป็นแฟนได้

อาจารย์พูดอย่างนี้หนูว่าไม่มีผัวเลยดีกว่า
ความจริง คุณแพลนที่จะแต่งงานปีนี้